เรื่องของแม่มณีสุดท้ายก็สิ้นลาย
ตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่มณีแชร์แม่มณีที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความไว้กับหลายหน่วยงานเนี่ย
รวมแล้วที่เราตรวจสอบวันนี้ ห้าพัน คนได้
ความเสียหายเนี่ยพันล้านนะฮะ
วันนี้แม่มณีหนีไปกบดานอยู่หลายวัน
สุดท้ายแล้วไปอยู่ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปตั้งแต่หน้าร้านจนขึ้นไปถึงข้างบน
ห้องที่แม่มณีกับสามีหนุ่ม ไปแอบซ่อนตัวอยู่นะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับแล้วเดี๋ยวมาไล่กันว่าวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงบ้างนะครับ

ใช่ค่ะ อุดรธานีต้นทางของคดีเนี่ย
อยู่ที่นั่นเขาตามมาถึงชนบุรีนะครับ

อยู่ที่ไหนอะ เนี่ยอยู่ตลาดจะมาแล้ว เออมาเออมามา
มา อนุญาตมา

มาถึงแล้ว อืม
โหล

สองสองคนนี้ยังอยู่ อะยังอยู่โอเคเดี๋ยวเชิญเชิญเลย ไม่เข้าด้วยกัน
ไปตั้งนานแล้ว
ผมไปครับไปครับ ฝาก

เขาเดือดร้อนหรอก ให้เขา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปบอก ไม่เดี๋ยวพาไป พาผมไป
ไม่ต้องเข้าไปเยอะ ห้ามเด็ดขาดนะ ไม่เยอะ ผู้หญิงไปผู้หญิงไป ไม่ไม่ไม่ไม่ ค่ะพ่ออย่าเอาออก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

ไปไป มา ขอขอหนูขอเรียกน้อง หนูขอเรียก พี่เดี๋ยวห้อง มา ไปเลยเราไม่ เดีย เดีย
เปิดประตูลูก เปิดประตูมาเหอะไม่เป็นไร
เดียหนูเปิดประตูลูก ใจเย็น ใช่ค่ะ มามา มาน้องมา
ลุก ยอมยอมยอม นั่งนะน้องนะ เก็บของเก็บ ตึง ใส่ก่อนใจเย็นใส่ก่อน ให้เราใส่
ก่อน อะหนุ่มลุกลุกขึ้นเลยลูก ใส่ข้างในแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะคะ โอเคโอเคโอเค ขอเปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้เครื่องใคร ผมแม่ของผมเอง โอเคของกระเป๋าเราไหม เก็บไว้ใน ใส่ข้างในหลังแป๊บนึง พี่ โอเค โอเคพี่ นี่ครับ นี่เป็นภาพ ช่วงเวลาที่ตำรวจสืบสวนภูธรภาคสี่นะฮะ
เขาตามแกะรอยจนรู้ว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวศ ชื่อเล่นชื่อเดีย

หรือว่าแม่มณีเจ้าของแชร์แม่มณีฮะที่มีผู้เดือดร้อนเยอะแยะไปหมดนะครับ
หญิงสาววัยยี่สิบแปดปีกับแฟนหนุ่มวัยยี่สิบปีนะครับ
ที่ชื่อว่านายเมธีชินภา อยู่ในห้องบนร้านแห่งนี้นะฮะร้านป้าบาร์เบอร์
จะเห็นว่าตอนเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยจะมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีขาว
ที่นั่งอยู่หน้าร้านแล้วเขาก็เลยโทรตามเจ้าของร้านเนี่ย
ที่เขาเรียกกันป้าป้าคนนี้ฮะถือถุงข้าวมาเนี่ยหรือว่าถุงอะไรสักอย่างเนี่ย
ป้าบาร์เบอร์เนี่ยแล้วก็เป็นคนพาตำรวจขึ้นไป บนห้องนอนข้างบน นะฮะ อืม
นี่นะฮะ ยินดีต้อนรับเลยนี่เห็นไหม แล้วเขาก็ไขประตูพาขึ้นไปข้างบน

คือเดิมทีเดียวเนี่ยตอนแรกจะไม่ให้ตำรวจขึ้นไป

แต่หลังจากนั้นตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปด้วยไปด้วยกันนะคะ
นี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลเลยนะครับสองคนนี้นะครับ
ทั้งข้อหาร่วมกันช่อโกงแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ยังนอนกันอยู่เลยยังนอนหลับอยู่นะฮะ
เข้าไปตำรวจก็ให้สวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย

เพราะว่าคดีหลักอยู่ที่อุดรธานี

ต้องพาไปที่อุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของ
แม่มณีหรือว่านางสาววันธนีนะครับ

แต่จะเกี่ยวพันกับร้านนี้ยังไง
ทั้งลุงทั้งป้าที่อยู่ที่ร้าน

สองคนนี้ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับ
จากที่อยู่ในห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ

หลายคนเห็นแล้วว่าใช่แม่มณีหรือเปล่า

เดี๋ยวค่อยมาค่อยมาเปรียบ เทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับคือไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาค่ะ
ก็ตำรวจต้องพาตัวไปที่อุดรธานีนะครับ
โดยนำขึ้นเครื่องบินของตำรวจไปนะฮะ
พาไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ

ไปถึงจังหวัดอุดรธานี

จะเห็นว่ามีอีกหลายคนที่ตำรวจนำตัวมาด้วยนะ
ใช่ค่ะทยอยเดินลงมาจาก เครื่องบินลำนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็แน่นอนครับว่าสองผู้ต้องหาคนสำคัญ
คือนางสาววันธนีกับนายเมธีก็ต้องมาด้วยอยู่แล้ว

ตอนที่เครื่องมาถึงนะฮะ จนนำตัวลงไป

ก็จะเห็นผู้ชายเสื้อสีขาวที่นั่งอยู่ที่หน้าร้านนะ
กับผู้หญิงที่ขึ้นไปเรียกบนห้องข้างบน

เนี่ยนะคะ คือผู้หญิง นี่นี่คือแม่มณีใส่แว่นตาสีดำ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะนี่ค่ะ

นี่คือผู้หญิงเสื้อสีฟ้านี่คือคนที่ถูกเรียกว่าป้า ครับ
เดิมทีเดียวในคลิปแรกที่เราให้ดูเนี่ย
เขาใส่เสื้อสีเทาแล้วเป็นคนที่พาตำรวจขึ้นไป

ค่ะตำรวจเขาก็ให้เอาให้เรียบร้อยอะใช่ไหม
คือแต่ละคนก็ตำรวจเขาคงต้องไปสอบสวนขยายผลต่อ
ใช่ไหมรู้ไม่รู้ให้ที่พักพิงอะไรแบบไหนอย่างไร

วันนี้ตำรวจแถลงแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่า จากการควบคุมตัวในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
นางสาววันธนีเนี่ยเขาให้การภาคเศษนะฮะ
คือบอกว่ายอมรับว่าเขาเปิดเนี่ย
โครงการให้ออมเงินกับแม่มณีจริง อ่า ค่ะ
ที่ว่าได้ดอกเบี้ยตั้ง
ฝากพันหนึ่งได้เก้าร้อยสามสิบบาทเนี่ยเดือนหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาทเนี่ย
อันนี้เขาทำจริงแต่เขาไม่ได้โกง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เธอเพียงแค่ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยให้กับลูกแชร์เท่านั้น

อันนี้เป็นภาพที่มาถึงที่อุดรธานีนะจากสนามบินอุตภัวที่เจ้าหน้าที่พาไป
ทีนี้ก็ต้องให้ทางสพเมืองอุดรธานี
เขาดำเนินคดีสอบสวนขยายผลกันต่อนะครับ
ทั้งสองคนนะฮะถูกสารอาญาแล้วก็สารจังหวัดอุดรธานี
ออกหมายจับในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
และ ร่วมกันนำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ

คือปอศเนี่ยที่ มีคนไปแจ้งความเอาไว้ก็ได้
ขออนุมัติศาลออกหมายจับสารก็ให้หมายจับกับตำรวจปอศ.
สพเมืองอุดรธานีที่มีคนไปแจ้งความ
ตำรวจก็ได้ขอสารอนุมัติหมายจับสารที่อุดรธานีก็อนุมัติหมายจับมา
ใช่แล้วเนี่ยค่ะสามข้อหาหลักนะคะ
ทีนี้ก็ถามกันต่อว่าเอ๊ะอันไหนเป็นข้อหาที่บอกว่า
โกงแชร์ลูกโซ่ข้อหาที่สองนั่นแหละค่ะ
ร่วมกันกู้ยืมอันเป็นนี่นะคะข้อหาที่สองเนี่ยค่ะ
อันเป็นการช่อกงประชาชน คือนี่ไม่รวมกับที่มี ใช่ค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษอีกเยอะเลยนะฮะ
นอกจากไปควบคุมตัวในวันนี้แล้ว
ยังขยายผลไปได้รถหรูมาอีกนะสามคันใช่ไหม
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้สืบภาคสี่ก็มีการประสานไป

สืบภาคสองนี่คือเป็นท้องที่ของจังหวัดชนบุรี

แม่มณีเนี่ยเอารถหรูทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมสามคันเนี่ยนะคะ
เอาสามคันนี้ ไปฝากไว้ที่บ้านญาติที่บ้านบึง
ทีนี้ตำรวจสืบภาคสี่เขาก็เลยประสานไปที่โรงพักบ้านบึง
ประสานให้ตำรวจโรงพักบ้านบึงเนี่ย
ติดต่อญาติของแม่มณีที่รับฝากรถจากแม่มณีเนี่ย
บอกว่าให้เอารถทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
เอารถทั้งหมดเนี่ยมาจอดไว้ที่สพบ้านบึง
ทะเบียนหกกไก่พศห้าหกเจ็ดแปดกรุงเทพ
สีขาวป้ายแดงเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะ
คันนี่แหละค่ะเป็นรถหรูของแม่มณีนะคะ
ที่เอาไปจอดไว้ที่บ้านญาติที่บ้านบึง
ตำรวจสืบภาคสี่ ตำรวจสืบภาคสองประสานกัน ครับ
แล้วไปยึดรถมาได้สามคันนี้นะคะ
ทีนี้ไปดูในบันทึกคำให้การแล้วก็บันทึกการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ก็ชัดเจนเลยว่ารถทั้งหมดเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านญาติ
แล้วตำรวจโรงพักบ้านบึงเนี่ยนะคะบอกว่าญาติเองเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้น
แม่มณีไปโกงใครมาอันนี้ไม่รู้ไม่เห็น
ก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการเอารถทั้งสามคันเนี่ย
มาจอดไว้ที่โรงพักบ้านบึง
แต่ว่ากว่าจะเจอตัวเนี่ยมันก็เป็นเวลาพอสมควร
ข่าวมันดังมากนะ นี่ไม่รู้ว่าใช่คันเดียวกับที่มีคนไปเห็นขับผ่านด่านลาดกระบังหรือเปล่า ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้ามาแถวนี้ ใช่

ตำรวจเนี่ยไปไปไล่ตรวจสอบตอนนี้กำลังไล่ อายัดทรัพย์สินต่าง

ถ้าคดีสิ้นสุดมีทรัพย์สินเท่าไหร่ได้คืนมา
ก็ต้องเอามาเฉลี่ยคืนกับผู้เสียหายเขา

เวลาคดีสิ้นสุดท่านไม่ได้นะท่านไม่ได้แจ้งความเอาไว้เนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีอาคารพาณิชย์นะมีโกดังปลาร้าอีกสามคูหา
รวมแล้วสิบสองล้านแปดนะครับ
มีรถอีกสามคันใช่ไหม
มีบัญชีธนาคารอีกสองเล่มบัญชีธนาคารสองเล่มเนี่ยแปดล้าน
ทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยรวมแล้วก็ตกประมาณ สามสิบสี่สิบ ล้าน

มูลค่าความเสียหายที่คนมาแจ้งความเอาไว้เนี่ยโอ้โหมัน
หลักพันล้าน ใช่ค่ะแล้วก็พอไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะ เป็นพันล้านอะ
ชื่อคนที่ครอบครองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์ที่อุดร
หรือที่อื่นที่แม่มณีเนี่ยมีการไปซื้อไว้เนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นชื่อของแม่มณีนะคุณแม่ของแม่มณีอะ ครับ
แม่ของเดียค่ะเป็นคนครอบครองนะครับ อ่านี่ไม่รวมอย่างอื่นนะ
ที่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้อย่างอย่างร้านทอง
แม่มณีเนี่ยอันนี้ก็ทองชุบทั้งนั้น ทองปลอมทั้งนั้นค่ะ
ก็คงไม่ต้องไปขายทอดตลาดอะไรแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องรอดูแล้วครับ
ตำรวจจะไปไล่ตรวจสอบทรัพย์สินเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างนะครับ
ระหว่างการถูกควบคุมตัวนะครับทุกผู้ชมครับมีรายงานข่าวว่า
นางสาววันธนีนะฮะยืนยันว่าไม่มี การเจตนาจะก่อเหตุโกงใคร
เกี่ยวกับเรื่องแชร์เพียงแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ย
แล้วจะขอเอาทนายมาหลังจากนั้นถ้าได้ประกันตัว
จะไลฟ์ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่นะเธอบอกอย่างนี้ ค่ะ
ตามรายงานนะ ก็มีการซักถามเกี่ยวกับทรัพย์สินต่างนะครับ ค่ะ
ก็เลยไปยึดมาได้นะครับ มีผู้ที่เขาทราบข่าวนะครับ
ว่าถูกควบคุมตัวได้แล้วนำตัวมาที่สพเมืองอุดรธานีนะ
ท่านผู้ชมนี่ฮะตอนที่นางสาววันธนีกับนายเมธีสามีนะครับ
ถูกคุมตัวมาที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ นี่ค่ะ
ชาวบ้านที่เขาแจ้งความเอาไว้เขาก็มารอกัน เพราะว่า ใช่
อยากเห็นหน้าด้วยอยากได้เงินคืนด้วย อันนี้เป็นบ้านเกิดเลยใช่ไหม
แล้วก็มีผู้ที่เขามาเล่นแชร์แม่มณีเอาไว้เนี่ยก็เยอะนะครับ
มีคนนึงนะครับทำงานเอกชนเป็นผู้หญิง อายุยี่สิบสี่ปีนะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเธอเนี่ย
เข้าโครงการออมเงินกับแม่มณีอะเล่นแชร์กับแม่มณีนี่แหละนะ
ศูนย์เงินส่วนตัวไปเกือบหนึ่งล้านบาทตอนนี้ดีใจมาก
ที่ตำรวจจับกลุ่มตัวแม่มณีได้แล้วนะ
หลังจากที่รู้ว่าไม่ได้เงินถูกโกงเธอเครียดมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า
คดีจะไปยังไงต่อแต่อย่างน้อยอ่า
ก็ยัง ใจชื้นขึ้นบ้างที่แม่มณีถูกจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็หวังว่าสุดท้ายแล้วเธอจะได้เงินคืน

จะได้คืนไม่ได้คืนเราก็รอดูต่อไปนะ
แต่ก็อยากได้คืนสักครึ่งก็ยังดีค่ะ ดีกว่าไม่ได้อะไร
ส่วนตัวหนูถึงจะไม่ได้เต็มแต่ก็ขอคืนสักครึ่งก็ยังดีอะค่ะ
เพราะทุกคนก็ลำบาก บางคนฆ่าตัวตายก็มีอะค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่แม่มณีกับสามีเนี่ย
ถูกจับกลุ่มตัวได้ที่สัตหีบหลังจากนั้นก็นำตัวแม่มณีกับสามี
ขึ้นเครื่องบินของตำรวจมาลงที่อุดรธานี
แล้วก็นำตัวทั้งสองคนเนี่ยนะคะไปที่กองบังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดอุดรธานีเพื่อนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ก็นำโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช
แล้วก็พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลนะคะผู้การจังหวัดอุดรธานีก็มาด้วยค่ะ
ร่วมกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้นะคะแถลงข่าวการจับกุมตัวแม่มณีพร้อมแฟนหนุ่ม
คือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่าจากการสอบสวนสอบปากคำแม่มณีตอนนี้
ยืนยันแบบนี้นะคะว่าขบวนการของแม่มณีตอนนี้มีแม่มณีเป็นหัวหน้าขบวนการเพียงคนเดียว
ส่วนหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมว่ามีใครตัวใหญ่กว่านี้อยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องมีการขยายผลต่อไปแต่ณตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน
ขบวนการนี้มีเพียงคนเดียวส่วนแฟนนุ่มทำหน้าที่อะไร
แฟนนุ่มเนี่ยทำหน้าที่คือเชื่อเมียเชื่อแม่มณีเพียงคนเดียวนะคะ
คือแม่มณีจะทำอะไรแฟนหนุ่มก็บอกว่าแล้วแต่นะคะ ระหว่างสอบปากคำ
นักข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะแม่มณีเนี่ย
สีหน้าวิตกกังวลไหมเครียดไหม ตำรวจบอกว่าแม่มณีไม่มีท่าทางวิตกกังวลแม้แต่น้อยนะคะ ครับ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กันหน่อยค่ะ
ตามคุณคุณเดียเขาอย่างเดียวไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรทั้งที่ควร
แล้วก็มีการไลฟ์ไลฟ์สด นะให้สมาชิกทั่วไปเนี่ย ได้ดู
และเกิดความเลื่อมใสความน่าเชื่อถือ
จึงได้มีการ เข้ามา ลงทุนกับทางกลุ่มผู้ต้องหา
เขาได้ซื้อทองพวกนี้เขาได้ซื้อทองปลอมมาจากจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มาตั้งเป็นร้านทองให้มีความน่าเชื่อถือเกิดขึ้น
แล้วตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็รู้ตัวมาก่อนว่า
ถูกเจ้าที่ติดตามพฤติกรรมสงสัยตามที่เป็นสื่อเนี่ย
ประมาณวันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก
ผู้ต้องหานี้จะ ได้ไป ปรึกษาหลายคน นะครับ
จะไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ใช้ เฟซบุ๊ก ไม่ใช้เทคโนโลยีต่างๆเลย

นะมีนายทุนเบื้องหลังผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ หรือผู้มีอิทธิพลใคร
ที่ที่ ชักจูงชักใยอะไรต่าง
คุณเดียเนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้ากระบวนการใหญ่ที่สุด
ขณะนี้ข้อมูลที่เรามีเราจะต้องสอบไปอีกทีว่า
มีใครที่อยู่หลังคุณเดียหรือไม่
ก็ต้องสอบเพิ่มนะฮะโดยเฉพาะบรรดาแม่ข่ายทั้งหลาย
แม่ข่ายที่ก็มีคนที่มาฝากเงินในแชร์แม่มณีผ่านแม่ข่ายเนี่ย
อีกหลายคนอีกหลายแม่ข่ายและแม่ข่ายแต่ละคนก็หักเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือมะนาวเจ้าสาวชื่อดังที่ถูกพาคินเขาเทงานแต่งเนี่ย
อันนี้เธอก็เป็นแม่ข่ายนะแต่เธอยืนยันว่าเธอก็เป็นแม่ข่ายจริง
เธอไม่รู้เห็นกับการไปโกงไปอะไรทั้งสิ้นเธอก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่ง
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวตำรวจต้องขยายผล ที่ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
นางสาวเดียหรือว่าแม่มณีเนี่ย ไม่มีทีท่าท่าทีกังวลเลยเนี่ย
ก็อึ้งหน่อยดูอึ้งหน่อยตอนแรก ตำรวจก็ให้แต่งตัวให้เรียบร้อย
ทั้งสองคน แล้วก็คุมตัวไป
นี่แฟนนุ่มยังแค่ขี้ตาเมาขี้ตาอยู่เลยนะคะ
เพิ่งตื่นฮะเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าเช้าวันนี้
นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาของคนนอนหลับอยู่นะฮะ
หลังจากนั้นตำรวจพาขึ้นเครื่องบินไปที่อุดรธานี
เพราะว่าต้องไปดำเนินคดีที่ต้นทางของเจ้าของคดี
นะฮะ อ่า อันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
ทุกช่วงทุกตอนเลยเนี่ย

อันนี้ก็จะ เรียบร้อยขึ้นแล้ว
ใส่เสื้อสีดำนะครับใส่แว่นนะสำหรับตัวแม่มณีนะ
รวบผงรวบผมหวีผมแต่งหน้าเรียบร้อย
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นผู้หญิงก็ควบคุมตัวไปนะฮะ
ก็จะเห็นว่าเธอก็ยังยิ้มออก

อย่างหนึ่งก็คือก็คงจะมั่นใจว่าตัวเอง
เห็นไหมยังยิ้มได้อยู่นะยังยิ้มได้

ก็เหมือนที่เธอให้ปากคำเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่
ว่าเธอไม่ได้โกงเพียงแต่ว่าตอนนี้
ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยให้กับลูกแชร์
ไม่ได้โกงแต่ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ย
ก็เป็นสิทธิ์ในการต่อสู้ของผู้ต้องหาใช่ไหมครับค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือโอ้โหนี่ก็ใจนิ่งจริง
อาจจะใจนิ่งจริง หรือเตรียมใจมาแล้ว
จะต้องต่อสู้คดีได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
มีแม่มณีนะครับที่ให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่าเธอให้การเบื้องต้นไว้ว่าอย่างไรบ้าง

มีเสียงใช่ไหม มีเสียงของแม่มณี มีเสียง
ตอนที่ให้ปากคำเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่นะครับท่าน
เดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ
เกิดเดียหาลูกค้าได้หนึ่งแสนบาทเดียจะได้เปอร์เซ็นต์สามพันบาทต่อหนึ่งแสนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทำแรกๆเราก็ลูกค้าไม่ถึงแสนหรอก
ห้าหมื่นแปดหมื่นแต่พอคนได้ชาวบ้านบอกต่อกันนะคะ
คนนี้ก็เราได้จริงนะแล้วบางคนก็ส่งเราเยอะขึ้นจากส่งเราแค่
เขาก็ไปเป็นนั่นแหละค่ะแม่ทีมแต่มันไม่จริงว่าเราได้ให้ค่าน้ำลายเขา
นะคะแบบใครไปหาแม่ชีมาได้เยอะได้ค่าน้ำลายไม่มี
นี่ครับก็ต้องถูกควบคุมตัวไว้ที่อุดรธานีก่อน ใช่ค่ะ
รอการยื่นประกันตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
ตามข้อหานำตัวฝากขังที่ศาล
ทีนี้มาดูหน่อยนะครับว่าการสืบสวนแกะรอยในครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ไปแกะรอยแล้วก็เริ่มต้นคดีมาจากไหน
นะครับคดีแชร์แม่มณีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีนี้นะครับถ้าจะเป็นเริ่มต้นจริงเนี่ยเริ่มต้นจากตอนเป็นข่าว
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไลฟ์เฟซบุ๊กกรีดหน้าตัวเอง
เพื่อทวงเงินจากแชร์แม่มณีแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่เล่นแชร์กับมะนาวนะ
เมื่อเดือนนี้ตุลาหกสองเนี่ยนะครับ คือมะนาวเนี่ยเขาเป็นแม่ข่าย ของแชร์แม่มณี
หลังจากนั้นนะครับมะนาวก็เปิดเผยตัวออกมาแล้วก็บอกว่า
เธอก็ถูกแม่มณีเนี่ยเอาเงินไปเธอก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
แล้วก็นัดผู้ชายคนนี้ไว้ว่าเดี๋ยวจะให้เงินห้าพฤศจิกายน
แต่ทีนี้คนที่รู้ข่าวก็ทยอยออกมาแล้วมาแจ้งความกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เพื่อที่ให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ช่วยตามตัวแม่มณีเอาเงินมาคืน

ก่อนจะถูกตามจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ชุดติดตามตัวนางสาวเดียหรือว่าแม่มณีนะฮะ
ตำรวจสืบสวนของจังหวัดอุดรธานีได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย
แล้วก็มีการสั่งการกันนะครับให้ติดตามตัว
ซึ่งก็ไปแกะรอยจนพบว่าไปกบดานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ค่ะ คือนางสาววันธนีเนี่ยเขาเป็นคนอุดรธานี ใช่
แต่ว่าแม่เขามีญาติญาติอยู่ที่ชนบุรี

โอ้โหแล้วพลตมตรีนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีณขณะนี้เนี่ย ค่ะ

จะเคยได้ยินชื่อบ่อยว่าท่านเคยอยู่ที่ชนบุรีมาก่อน
เคยเป็นผู้การที่ชนบุรีก่อนที่จะย้ายมาที่อุดรธานี
พออย่างนี้โอ้โหท่านต่อจิ๊กซอแป๊บเดียวเลย

ปั๊บปุ๊บปั๊บเช้าวันนี้เข้าเลย

ใช่นะฮะผู้ต้องหาก็หลบมาตั้งแต่กรุงเทพไปชนบุรี
ตามรายงานของชุดสืบสวนคือไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ

หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่บ้านญาติในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบ
พอถูกกดดันหนักทีนี้หนีไปอยู่ร้านตัดผมที่เป็นของลุง
ชื่อร้านป้าบาเบอร์เนี่ยที่เช้าวันนี้ตำรวจเข้าไปนะครับ
อยู่ในพื้นที่ภูตาหลวงเหมือนกันนะครับ
แต่ข้อมูลเชิงลึกตำรวจบอกว่าความจริงเนี่ย
สืบทราบจนรู้ที่หลบหนีกบดานของผู้ต้องหาทั้งสองคน

แต่มีทหารนอกราชการอดีตทหารนายหนึ่ง
เป็นตัวการในการพาตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนหลบหนี
แล้วก็เอารถของผู้ต้องหาไปซ่อนไว้ด้วย ค่ะ
บ้านพักของผู้ต้องหาที่หลบซ่อนอยู่
ก็เป็นบ้านของอดีตนายทหารคนนี้
ตำรวจก็เลยทำงานยากเข้าไม่ถึงตัว
สุดท้ายต้องกดดันอย่างหนักแล้วใช้ยุทธวิธี
จนเช้าวันนี้ถึงไปเอาตัวมาได้ตามภาพที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ
แต่ว่าใครจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวให้ตำรวจเขาไล่อีกทีนึงนะครับ
ผู้ชายเสื้อขาวที่อยู่หน้าร้านคนนี้
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านป้าบาเบอร์
ที่เปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปเรียกที่ห้องให้
ใช่ค่ะทีนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
บอกว่ามีอดีตทหารนอกราชการเนี่ย
ลักษณะเหมือนว่าช่วยเหลือแม่มณีในการหลบหนี
นี่แหละค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เลยบอกว่า
เอาล่ะหลังจากนี้ต้องมีการขยายผลต่อไป
ว่ามีคนที่เป็นผู้มีอิทธิพล
หรือคนอื่นอยู่เบื้องหลังของแม่มณีหรือไม่อย่างไร
ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ในภาพณขณะนี้
จะไปเกี่ยวข้องไปผิดอะไรด้วยนะรอฟังตำรวจก่อนนะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมทีนี้จะบอกว่า
ความเสียหายที่เกิดจาก การโกงแชร์ของแม่มณี
เนี่ยนะคะจะบอกว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยน้องของแชร์แม่ชม้อยเลย

ตอนนั้นมูลค่าความเสียหายสักประมาณ สี่พัน ล้านบาท
ทีนี้มาดูยอดความเสียหายของแชร์แม่มณีตอนนี้
ทะลุพันล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนตกเป็นผู้เสียหายกว่า ห้าพัน คนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครหรือตามต่างจังหวัด
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณปียสิริวัฒนวรางกูลนะคะ
เป็นผู้อำนวยการกองธุรกิจการเงินนอกระบบ
ตอนนี้รวมผู้เสียหายกว่า สี่พัน คน
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เชียงใหม่ มีผู้เสียหายสามร้อยคนค่ะ
มูลค่าความเสียหายกว่าร้อยล้านบาท
ที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอสเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน มูลค่าความเสียหาย หกสิบสี่ ล้านบาท
อุดรธานีจุดเริ่มต้นของแชร์แม่มณีผู้เสียหายค่ะสองร้อยสิบสามคน
มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท
จังหวัดพังงาผู้เสียหายยี่สิบคน
มูลค่าความเสียหาย สามสิบ ล้านบาท
ตะวันออกที่ตราดผู้เสียหาย ยี่สิบ คนมูลค่าความเสียหาย ยี่สิบสาม ล้านบาท
จะบอกว่าผู้เสียหายในเครือข่ายแม่มณีเนี่ย
ตั้งแต่เหนือจรุดใต้นะคะสตูนก็มี
ผู้เสียหายสิบห้าคนมูลค่าความเสียหายสิบเอ็ดล้านบาท
ราชบุรีค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายหกคน

ทีนี้ตอนที่จับแม่มณีได้เนี่ยนะครับในวันนี้ สังคมออนไลน์เขาเห็นข่าว
เขาก็เอ๊ะใช่หรือเปล่า ตรงปกหรือเปล่า
ตกลงตำรวจยืนยันนะครับว่า
ใช่จริงคือใช่จริงนั่นแหละ
นางสาววันธนีทิพย์ประเวทหรือว่าเดียวัยยี่สิบแปดปี
ตอนที่เขา ทำโครงการออมเงินกับแม่มณี

เขาก็ใช้โปรไฟล์แบบสวยหรู
มีกิจการมีทรัพย์สินเยอะแยะไปหมด

ตัวเองก็เป็นพิธีกรเล่นหนังทำหนัง
คือเอาเป็นว่าเธอสวยอะนะสวย

ตามที่เธอขึ้นโครงการของเธอเห็นไหม

คนก็เลยเอ๊ะใช่ไม่ใช่

บางคนก็โอ้โหในทีแรกก็คิดว่าต้องไปต่างประเทศแล้วแน่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหลบหนีไปต่างประเทศแล้ว
ไปถูกจับที่ร้านตัดผมที่สัตหีบ
ตกลงใช่นะฮะตำรวจเขายืนยันนะครับแต่ก็เป็นธรรมดาใช่ไหม
คนที่ เพิ่งตื่นนอนหนีตำรวจอะมันก็สภาพอย่างเงี้ยแหละนะ เพิ่งตื่นนอน
ส่วนนี้ก็แฟนนุ่มนะครับนายเมธีวัยยี่สิบปีนะครับ
มันก็แน่นอนฮะรูปที่ ลงฟงลงเฟสลงโปรไฟล์ต่างมันก็ต้องดูสวยดูหล่ออยู่แล้ว
บางคนถามบอกใช้แอปอะไร แหมก็ว่ากันเกินไปนะเอาเป็นว่าเนี่ยวันนี้ถูกจับได้แล้วนะครับ
แต่ถ้าไปดูภาพจากบัตรประจำตัวประชาชน ในยุคสมัยต่างแต่อันนี้เธอไม่ได้ผิดอะไรนะ
เป็นสิทธิ์ของเธอนะ ใช่เป็นพัฒนาการที่ก็ดีขึ้นตามลำดับ
ใช่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับมีกำลังมีเงินจะไปทำนู่นนี่นั่น
ให้สวยให้ใสให้หล่ออะไรขึ้นมันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ตามช่วงเวลาต่างๆนะจนถึงปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปดปี ได้ นะ ยี่สิบ แปดปี ค่ะ
นะครับ อะ ชาวบ้านที่แถวร้านตัดผมป้าบาร์เบอร์ที่สัตหีบ

ใช่คือตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัว
แม่มณีกับสามีเนี่ยคนแถวนั้นเขาก็สงสัยกันว่า
ตำรวจมาทำอะไรเยอะแยะนะคะมาเที่ยวร้านตัดผมแห่งเนี้ย
ถ้าจะไม่รู้เลยจริงเนี่ยผมว่าก็ไม่แปลกนะ
เพราะว่าคนละสภาพกับที่เราเห็นในข่าวไง ใช่
ใช่ไหมท่านติดตามดูข่าวทุกวันแชร์แม่มณีแชร์แม่มณี
ก็จะเห็นแบบ ภาพสวยงาม
โปรไฟล์ที่เขาทำแชร์อะไรของเขาไว้อะ
แต่ทีนี้เห็นแบบนี้ชาวบ้านบางทีอาจจะแทบไม่เจอด้วยซ้ำ

คุ้นคือสภาพเนี่ยหน้าสดค่ะ
หน้าสดมันไม่เหมือนกับที่เราเห็นตามสื่อ
ทีนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะที่ตลาดเอกธานีนะคะ
เป็นจุดเดียวกันกับที่แม่มณีถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มตัว
ไปสอบถามชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของร้านทำเบาะรถ

ชื่อว่าคุณนิ่มพันภูลเพิ่ม
คุณนิ่มเนี่ยบอกว่าเนี่ยค่ะเจ้าของร้านทำเบาะรถนะคะ
คุณนิ่มบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือตำรวจไปจับตอนเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นตำรวจมากันเยอะก็ตกใจว่าเอ๊ะมาทำไมที่ร้านตัดผม
ตอนแรกคิดว่าตำรวจมาตัดผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ
แต่สักพักหนึ่งเอ๊ะตำรวจมายืนหน้าร้านแล้วก็เข้าไปในบ้านเนี่ย
เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์เข้าไปนานผิดสังเกต

ที่สุดแล้วคุณนิ่มบอกว่าก็ได้รับคำตอบนะ
ตำรวจมาตามจับแม่มณีที่เป็นข่าวโด่งดัง
คือคุณนิ่มบอกว่าตัวเองตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าแม่มณีมากบดานอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไร
ถามใครแถวนั้นเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
รถก็ไม่เคยมีสักคันที่มาจอด

ถ้าเกิดว่าเอารถหรูที่มาที่เป็นข่าวมาจอดไว้ก็อาจจะกระโตกกระตาก

แต่คุณนิ่มบอกว่าเอ๊ะรถหรูก็ไม่เคยมีมาจอด
สภาพหน้าแม่มณีหน้าสดก็ไม่เคยเห็น

ก็คงไม่รู้ว่านี่คือคนเดียวกับแม่มณีที่เป็นข่าวนะคะ
คือคุณนิ่มบอกว่าตำรวจบอกแต่เพียงว่ามาจับกลุ่มแม่มณี
ตามจับจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของแม่มณีนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าร้านเนี่ยร้านบาร์เบอร์เนี่ยป้าบาร์เบอร์เนี่ยเพิ่งเปิดนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงนะฮะที่ชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังนะครับ เขาก็พาผู้หญิงเอากระดาษปิดหน้า
รถเลย แล้วก็ไป ก็แค่เนี้ย จบ เราเห็น แค่นี้เองเพิ่งมารู้ เพิ่ง มารู้ว่าเป็นแม่มณี เราเห็นตัวเห็นร่าง ไม่เห็นไม่เคยเห็นเลย เห็นเขาบอกเขามาอยู่ตรงนี้ประมาณสองวันแล้วเราเคยเราเคยเห็นเคยเจอหรือว่าอะไรบ้างไหม ไม่เคยเห็นเลย เพราะเขาไม่ลงมาเราจะเห็นเขาได้ไง แล้วก็มาตอนเที่ยงคืนร้านเราเปิดปิดหกโมง

คนแถวนี้ไม่มีใครรู้ ว่าแม่มณีอยู่นี่

ไม่เขามีความผิดเขาจะกล้าเขาจะออกมาเหรอ เออ

เพราะผมไม่ได้ติดตามข่าวเขานี่
คนที่เช่านี่เขาเขาเป็นช่างตัดผมไง
ช่างตัดผมเขาคงจะมาอาศัยหลบหรือเปล่า

ถ้าเปิดร้านมาก็ถามช่างกินข้าวยัง

ตื่นเช้าผมไปนั่งกินกาแฟเขาถามช่างกินกาแฟผมกำลังกินอยู่ ก็เท่านั้นเนี่ยก็พูดแค่นั้นเอง
ตำรวจก็แกะรอยได้จากสัญญาณมือถือเพิ่งได้เมื่อคืน เช้ามาถึงก็รวบเลยนะตอนนี้ก็คดีไปอยู่ที่ ค่ะ
อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าก็ตามกันต่อเป็นวันๆไปก็แล้วกัน